ที่ให้ประชาชนคนหาเช้ากินค่ำได้บ่นค่ะ มีคนขายผักคนหนึ่งนะคะที่ตลาด
เสริงสางนครราชศรีมาอัดคลิปค่ะบ่นแล้วเสียงบ่นของท่านเนี่ยถ้าเกิดว่า
ผ่านสื่อแล้วเนี่ยมันก็จะเสียงดังขึ้น อยากให้เสียงดังไปถึงรัฐบาล ครับ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเขาบอกว่าไม่ต้องคิด
หลอกส่งอวกาศไปดวงจันทร์มาดูคนรากย่าก่อน
หาเช้ากินค่ำขายของไม่ได้ตลาดเงียบแบบนี้
ทุกวันนี้มันมีใครมาเดินนี่นะดูดิ
หาวกันหมดแล้วไม่คงไม่ค้าดูดิ สามสิบบาทครับ
แตงถุงละสามสิบบาทเนี่ยดูดิ อยากดูราคาของกันไหมเนี่ย
มึงจะไปดวงจงดวงจันทร์กันน่ะมึงดูด้วยนะมันจะตายกันแล้ว
หน้าเหลืองกันหมดแล้วเนี่ย มึงดูดิน่ะประกาศถุงละสามสิบบาท
ซื้อเรือดำน้ำซื้อไปหาเลยเนี่ยมาดูรากย่ามั่ง
โอ้โห พ่อค้าขายผักคนนี้ไลฟ์สดแบบนี้นะคะ
เหมือนไปนั่งในใจพ่อค้าแม่ค้าที่เขาหาเช้ากินค่ำข้อนประเทศ
ครับ ไปหลายกระทรวงเลยนะเมื่อกี้ เออไปไหนบ้างนะ
รือดำน้ำ ทั้งยานอวกาศจะไปดวง เรือดำน้ำ

มาตลาดนี้ก่อน เขาเปรียบเทียบได้ได้เห็นภาพนะ
มันเงียบเหมือนดวงจันทร์ไหมล่ะ

สะเทือนแผ่นดินแต่ไม่รู้ว่าสะเทือนคนที่ มีอำนาจหรือเปล่านะ
ว่ากันไปค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะปักบุตรให้นะคะ
เสียงครวนเสียงบ่นจากพ่อค้าขายผักในตลาดดอนแขวน
อำเภอเสริงสางของโคราชนะคะ
สดบรรยากาศที่เกิดขึ้นจริงไม่มีสแตนอินนะคะ
ไม่มีการจัดฉากใดทั้งสิ้นที่เดินกันให้ควัก
มีแต่คนขายค่ะคนซื้อไม่มีนะคะ

คือเข้าใจนะส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
แต่ว่าคือสิ่งที่เขาต้องการสะท้อนเนี่ย
เขาก็รู้นั่นแหละว่าทั้งประเทศ ทั้งโลกได้รับผลกระทบจากโควิด สิบ สามสิบบาทครับ
แต่ที่เขาจะสะท้อนคือมันมีความจำเป็น แค่ไหน ในถุงละสาม
ที่ต้องซื้อเรือดำน้ำไปใช้งบประมาณกับส่วนนั้น
แล้วก็มีแนวคิดเรื่องของการจะทำอวกาศส่งไปดวงจันทร์
มาดูคนรากย่าหาเช้ากินค่ำก่อนไหมจะตายกันหมดแล้วนะคะ
เห็นไหมผักเนี่ยกองพะเดินเทินทึก
ขายถูกยังกับให้ฟรียังไม่มีคนซื้อเลยคุณ
ถูกขนาดไหนอย่างเช่นราคาถั่วฝักยาวขายถุงละห้าสิบบาท
ตกกิโลกรัมเท่าไหร่คะห้าบาทนะคะแตงขายถุงเบอร์เริ่มเลย
ถุงละสามสิบบาทนะคะแล้วคุณดูนะ มะเขือเทศถุงละยี่สิบบาทนะคะ
หล่ำงามเลยค่ะอันนั้นถุงใหญ่เบอร์เริ่มน่ะห้าสิบบาทถูกเหมือนกับแจกฟรี
ยังไม่มีคนซื้ออย่างที่บอกไปนะคะเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
วิธีการคือไลฟ์สดระบายความอัดอั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอยู่ในก้นลึกของจิตใจของพ่อค้าแม่ขายเขานะ ครับ
ก็แต่ละระลอกของการแพร่ระบาดก็พยายามเอาบทเรียนของแต่ละระลอกแล้วก็แก้ไขแก้ไขไปนะครับ
บางที เราอาจจะต้อง ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดกันไป นะฮะแบบนี้หรือเปล่า นะครับอืมอืมครับ